เปลี่ยนอารมณ์ค่ะคุณผู้ชมสายแบบนี้
อยากจะไปหาอะไรร้อนทานที่เป็นแบบของว่าง
ดิฉันแนะนำขนมครก นี่ขนมครก ครับ
ร้านนี้นะคะเขาบอกเลยว่าขายดีมาก
จะต้องจองกันข้ามวันเลยนะคะ
ขายดีจริงหรือเปล่าไปฟังเสียงยืนยันจากลูกค้าค่ะ
อร่อยค่ะ
ที่เขาบอกเครื่องแน่นมันแน่นยังไงคะแน่นจังเครื่องเต็มหมดเลยค่ะ
เนี่ยค่ะแป้งแบบไม่ใช่ว่าเห็นแป้งนะเห็นแต่เครื่องค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะไม่ใช่ลูกละ ใช่ ถ้าไม่สั่งก็อดเหมือนกันค่ะ เมื่อวานผ่านไป

ต้องรับผิดชอบท้องของเราทั้งสองคน
สืบสกุลอาริยาและคุณผู้ชมก็หิวมาก
ได้เลยค่ะจะต้องบอกพี่กัดแล้วกัน
ผมเห็นชื่อเขาเป็นขนมครกเครื่องแน่นเหรอฮะ
ถูกต้องเครื่องแน่นสมชื่อเลยเห็นไหมคะ

เต็มหน้าเต็มถาดแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วลูกค้าก็การันตีความอร่อยนะคะ
ที่ว่าแน่นมีแน่นเครื่องอะไรบ้าง
ข้าวโพดมันม่วงเผือกมะพร้าวฟักทองก็มี
แล้วเวลาที่เราตักแคะออกมาจากขนมครก

ทานเข้าไปคุณจะได้ความรู้สึกกรุบกรอบจากแป้ง
แล้วก็ไส้ที่แน่นหอมหวานนะคะ
ขนมคกอร่อยต้องร้อนกรอบกะทิหอมเครื่องเยอะ
อันนี้หน้าแน่นแล้วทำให้มันเต็มปากเต็มคำของเราด้วย
โอ้โห แน่นปากของเราด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับเขาอยู่ที่ตัวแป้งนี่แหละ
เขาใช้ข้าวหอมมะลิแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาโม่กับตัวกะทิเข้มข้นนะคะ
แล้วก็ผสมออกมาเทลงไปในกระทะใช้ไฟที่ไม่แรงเกินไป
เวลาเทแป้งแล้วต้องรีบไลค์คือเกลี่ยแป้งให้เต็มครกอะค่ะ
แล้วก็อบเอาไว้สักพักหนึ่ง
แล้วพอเปิดฝามาแป้งสุกได้ที่ก็ใส่เครื่องลงไป
โรยลงไปตามอัธยาศัยเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมก็เลยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
ส่วนเจ้าของร้านนะคะก็คือสองสามีภรรยาค่ะ
คุณสุภาวดีเพ็งลีหรือคุณปุ๋ยและคุณธนกรปั้นมณีนะคะ
ก็ขยันทำมาหากินกันทั้งคู่นะคะมือเป็นระวิงเลยล่ะ
ส่วนใครเห็นแล้วอยากจะไปลองลิ้มชิมรสอยากจะไปซื้อหา
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนสายบันเทิงสายแปด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ
อยู่หน้าร้านนมโตสเตชั่น
นี่ส่วนราคาป้ายบอกแล้วว่ายี่สิบบาทคุณผู้ชม
คือขายเป็นกล่องนะไม่ได้ขายยกถาด
แต่ถ้าใครอยากซื้อยกถาดก็ตามอัธยาศัยไม่ว่ากันเลย
ยกถาดยกครกเนี่ยได้หมดเลยค่ะ
ขายตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงสี่โมงเย็นนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าการุณาสั่งจองล่วงหน้าแบบข้ามวัน
ครับโอ้โ ฮ คุณสื บสกุลจะเอากี่ กล่องต้องบอกก่อนเพราะ ว่ายอดสั่งเยอะจริงๆนะคะ หมายเลขโทรศัพท์บอกไว้นิดนึงแล้วกันนะ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ค่ะ อืม ครับ อื้อ ฮือ แบบไม่หวงเครื่องเลยนะ โอ้ยน่ากิน ใช่นี่คุณเขาบอกว่าขนมครกเนี่ยมันมีที่มาด้วยนะเขา เล่ากันว่าขนมครกมา ครับ
จากขนมคอรอกอคือ คนรักกัน ค่ะแป้ง กะทิอะแป้งเป็นผู้หญิง แล้วเขา รักกันแล้วพ่อแป้งกีดกัน พ่อก็เลยขุดหลุมเอาไว้ แล้วแป้งก็เลยแบบว่ากลัวว่าทิมาแล้วจะหล่นลงไปในหลุมเออก็เลยจะรีบไปบอกท้าย ที่สุดทั้งแป้งและทิหรือนายกะทิตกลงไปอะฮะ อ๋อเหรอ ครับ อะฮะเออ ค่ะเออค่ะครับอ้าว เหรอครับ อือฮึ
หลุม ใช่ เออเขามีตำนานเล่า ก็กลายเป็นคนรัก ตำนาน
ก็จะรักกันนะป้อนให้แฟนเนี่ยเหรอฮะ ค่ะคนละฝาคนละฝา ก็ได้นะ